คุณผู้ชมคะดูอันนี้หน่อยค่ะผู้หญิงคนนี้
ปกติเวลาที่เราเตือนเรื่องเล่นน้ำมันจะเป็นเด็กถูกป่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้อายุจะสามสิบแล้ว

แล้วท้ายที่สุดกระแสน้ำมันซัด
แล้วจมหายหาสิหาหาเจอไหม
เจอค่ะแต่เจอแบบ

นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยของใต้เต็กตึงที่นครศรีธรรมราชนะคะนำกำลังไปนำร่างของนางสาวฮุสนาสแลมิงอายุ ยี่สิบแปด ปี
คือโดนน้ำซัดอะ ร่างเนี่ยเข้าไปติดอยู่ตรงซอกหินซอกหินที่ไหนอะตรงนี้คือถ้ำเขาวังค่ะอยู่ที่อำเภอร่อนพิบูล โอ้โห
มันทุลักทุเลคุณผู้ชมคิดดูขนาดเอาเจ้าหน้าที่จะเข้าไปยังลำบาก
แล้วคิดถึงสภาพที่เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปเอาศพที่ติดอยู่ตรงนั้นออกมา
เพราะว่าซอกถ้ำมันกว้างแค่ห้าสิบเซนหนึ่งคุณผู้ชมแต่มันลึกมากเลยนะ
ลึกสิบห้าเมตรสุดท้ายเนี่ยนำร่างออกมาได้นะคะ
แพทย์เวรของโรงพยาบาลร่อนพิบูลก็ชนะสูตรศพค่ะไม่ได้เจอบาดแผล
ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรก็บอกว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการขาดอากาศหายใจ

ครอบครัวของนางสาวฮุสนาเนี่ยพอรู้ข่าวก็โศกเศร้านะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่สิบแปดที่หมู่บ้านมีฝนตกลงมาตกมาหนักเลย

ฮุสนาเนี่ยก็ได้ชวนเพื่อนไปลงเล่นน้ำ
แต่ว่าน้ำมันสูงน้ำมันไหลแรงด้วย
นางสาวฮุสนาก็เลยโดนกระแสน้ำพัดร่างหายเข้าไปในเขตถ้ำเขาวัง
ครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยระดมกำลังกันค้นหาหาอยู่นานมากเลยนะ
เพราะว่าวันนั้นฝนก็ตกลงมาตกลงมาหนักน้ำก็ท่วมสูง
จนมาเมื่อวานฝนซาปั๊บน้ำลดเข้าสู่ภาวะปกติ

หลังจากที่ส่งศพชนะสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียด
ก็จะนำร่างกลับมาประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ